คุณผู้ชมคะมีเหตุหลอนเกิดขึ้นนะคะ
ในกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะแถวทุ่งครุ
คือมีวินจักรยานยนต์รับจ้างคนหนึ่งเนี่ยเขาเสียชีวิตอยู่ในห้องพัก
ยังไม่รู้แน่ชัดนะคะว่าเป็นหัวใจวายเป็นอาการป่วยหรือว่าอย่างไร
แต่ที่แน่เสียชีวิตมาประมาณสองถึงสามวันแล้ว
ทีนี้เพื่อนข้างห้องจังหวะที่จะเดินกลับห้องแล้วมันต้องเดินผ่านเขา
เขาก็เห็นแล้วแหละว่ามีกู้พงกู้ภัยจะมาขนศพ
จังหวะผ่านห้องเพื่อนบ้านบอกว่าเห็นเงาสีดำยืนอยู่ข้างศพ
แล้วไม่ได้เห็นคนเดียวลูกชายเขาก็เห็นเหมือนกัน
เท่านั้นไม่พอนะคะโทรศัพท์จะไปเล่าให้น้องสะพ้ายฟัง
สะพ้ายที่อยู่ในสายบอกว่านั่นเสียงอะไรอะทำไมได้ยินเสียงเหมือนผู้ชายไอ
แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนอาเจียน โอ้โหคราวนี้เขาเลยบอกว่ากลัวมาก
ไม่รู้จะทำยังไงดีเล่าให้ฟังก่อนนะคะแยกเป็นสองเหตุนะ
สำหรับเหตุเสียชีวิตเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้รับแจ้งมาช่วงดึกเมื่อวานนี้ค่ะ
ว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ที่ห้องพักย่านทุ่งครุก็เลยลงพื้นที่ตรวจสอบ
เข้าไปถึงในห้องก็เจอศพของนายสมโพธิกิติพงศ์วัยห้าสิบสี่ปีนะคะ
อยู่ในสภาพเปลือยนอนหงายอยู่ใกล้ประตูห้องมีเสื้อวินรถจักรยานยนต์พาดอยู่บนตัว
มีขวดเบียร์ล้มระเนระนาดแล้วก็มีร่องรอยอาเจียนเป็นทางจากห้องน้ำจนถึงที่นอนเลยค่ะ
ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สองถึงสาม วัน
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะแต่ก็ต้องชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงก่อน
แล้วก็จะติดต่อญาติให้ทราบเพื่อรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาด้วย เราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะเป็นอพาร์ทเมนต์ที่อยู่ในซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบห้า
แยกเจ็ดขีดสองไปพูดคุยกับนางสาวนัตยาริบลับบุญวัยสี่สิบสองปี
เพื่อนข้างห้องค่ะเธอบอกว่าผู้ตายเนี่ยมีอาชีพขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อยู่คนเดียวอยู่มานานหลายปีแล้วค่ะก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใครเท่าไหร่หรอก
เช้าก็ออกไปขี่วินเย็นก็กลับเข้าห้องก็มีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
ทุกวันทุกวันก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเธอสังเกตว่ามันมีน้ำไหลออกมาจากห้องของนายสมโพธิผู้ตาย
ไหลไปห้องข้างก็เลยแจ้งเจ้าของอพาร์ทเมนต์ให้มาดู เรียกกันนานสามสิบนาทีค่ะ
กว่านายสมโพธิจะยอมเปิดประตูออกมาโอ้โหแต่สภาพตอนนั้นเนี่ยเธอบอกว่าดูไม่ได้เลยนะ
เพราะลักษณะเหมือนคนป่วยมากพูดจาก็ไม่รู้เรื่อง
แล้วหลังจากวันนั้นไม่มีใครเจอนายสมโพธิอีกเลย จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ค่ะ
เธอก็สงสัยนะว่าเอ๊ะทำไมนายสมโพธิเนี่ยนะเปิดไฟในห้องทิ้งเอาไว้
กลางวันก็เปิดกลางคืนก็เปิดแง้มดูประตูหน้าห้องก็ไม่เห็นใคร
ตะโกนเรียกก็ไม่มีคนตอบมันเอกใจอะค่ะก็เลยไปแจ้งเจ้าของ
ก็ตามคนมาช่วยกันเรียกเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบรับ
สุดท้ายต้องงัดประตูเข้าไปค่ะเธอบอกว่าจังหวะที่งัดประตูเปิดพลัวเข้าไปเนี่ยนะ
โอ้โหกลิ่นเนี่ยพุ่งเข้าจมูกเลยค่ะเป็นกลิ่นเน่าแล้วอะค่ะ
แล้วก็เหลือไปเห็นนายสมโพธินอนเสียชีวิตอยู่ตรงประตู
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าระหว่างรอเจ้าหน้าที่มาตอนที่เธอโทรไปแจ้งความแล้วนะคะ
เธอก็ชวนเพื่อนไปซื้อเบียร์มาดื่มดื่มดับความกลัวเธอว่าอย่างนั้นนะ
แล้วก็มีลูกชายกับลูกสาวไปด้วยทีนี้ตอนจะกลับมาที่ห้องตัวเองอะ
มันต้องผ่านหน้าห้องนายสมโพธิไงเธอบอกว่าจังหวะที่รีบวิ่งผ่านห้องเนี่ยนะ
ตาเธอเหลือไปเห็นเงาดำของผู้ชายยืนอยู่ข้างศพ ก็หลอนอยู่คนเดียวนะตอนแรกอะ
เนี่ยจังหวะนี้ค่ะ อันนี้ก็น่ากลัวไป แต่คงคงไม่ได้จ้องเธอขนาดนี้นะ
ที่เธอเห็นอะแต่เธอเห็นเป็นเงาดำแบบนี้แล้วเธอก็เลยรีบวิ่งเข้าห้องไปตกใจมาก
แล้วก็พูดกับลูกชายบอกว่าแม่เห็นเงาดำข้างศพเท่านั้นแหละค่ะ
ลูกพูดขึ้นสวนขึ้นมาเลยบอกว่าแม่ก็เห็นเหรอผมก็เห็นเหมือนกัน
นี่ไงแม่ไม่ได้เห็นไปคนเดียวไงลูกชายก็เห็นด้วยอะค่ะ
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่มาถึงแล้วเนี่ยนะคะก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
จังหวะนั้นเนี่ยเธอโทรวีดีโอคอลไปหาน้องสะพ้าย ค่ะ
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะว่าเออมีเพื่อนข้างห้องตายนะ
อยู่น้องสะพ้ายทักกลับมาว่าเสียงใครอะเหมือนเสียงผู้ชายไอแล้วก็อ้วก
เธอก็บอกเอ้ยนี่อยู่คนเดียวตรงนอกชานห้องสุดท้ายจะมีเสียงคนไอได้ยังไง
พอคุยกันอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ค่ะได้ยินเสียงวีดดังขึ้นมา
เต็มหูที่คุยโทรศัพท์อยู่เลยจนน้องสะพ้ายต้องถามย้ำกลับมาอีกว่า
นี่เสียงอะไรอีกโอ้โหคราวนั้นอะขนลุกเลยอะค่ะ
เธอบอกว่าสงสัยนายสมโพธิอาจจะอยากบอกอะไรหรือเปล่า
ต้องเป็นนางสมโพธิแน่เลยที่อยากจะสื่อสารอะไรผ่านมาทางแบบ
เนี่ยการโทรศัพท์แบบเนี้ย เออเสียงผู้ชายใช่ไหม จะอ้วกอะฉันได้ยินแต่ว่าไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นน่ะคือใครอะไรยังไง เออเสียงผู้ชายใช่ไหม ไม่รู้อันนี้คือไม่รู้ทำไมอะ เป็นเสียงผู้หญิง กลัวละกันเพื่อนอะยอมใจไปซื้อเบียร์
ขึ้นมา กินเพื่อเดี๋ยวเออจะยอมใจจะนอน เดินเพื่อนก็แบบลูกสาวก็เดินผ่านไปแล้ว
เพื่อนอะไม่กล้ามอง ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกระชาก
กระชากมือเพื่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเราวิ่งผ่านห้อง
แต่ช่วงจังหวะที่ว่าพี่วิ่งอย่างเงี้ยเพราะเอิญมันต้องต้องตรงตัวต้องตรงนี้แล้ว
หางตาล่ะมันไปเห็น เห็นเป็นผู้ชายเงาดำ
ยืนอยู่ตรงช่วงช่วงประตูช่วงประตูข้างในนะตรงข้างศพอะ
คือมันแวบนึงคือเราเห็นเลยว่าเป็นเงาดำ
ก็ ศพยังอยู่ ตาไม่ฝันนะเพราะว่า เราวิ่งแล้วห่างตาเลย
มองแล้วแบบอย่างเงี้ย หรือไปมองเห็นคืออะไร
พูดเบื่อไปอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเสร็จแล้ว
ก็เลยไปบอกลูกลูกสาวหลอกไม่ใช่แม่เห็นนะ
แต่เห็นไม่ถนัดว่าใช่หรือว่าคิดมากเปล่าก็ไม่รู้
แต่แล้วลูกชายบอกแม่เห็นใช่ไหมผมก็เห็นอยู่
ตอนลูกชายเห็นอยู่บอกเงาดำใช่ไหมบอกเออใช่ใช่
มีเสียงวีดเข้าโทรศัพท์แต่แบบวีดแหลมมากเลย
ยังด่าเลยว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็คือเราไม่รู้ว่าเขาเสียตั้งแต่เมื่อไหร่
แล้วเราอยู่ตรงนี้เราเพิ่งจะมารู้
ลองไปฟังเสียงของนางสาวสุพัตราริบลบุญ
น้องสะพ้ายของนางนัตยากันหน่อยนะคะคนที่คุยวีดีโอคอลกันอยู่แล้วบอกว่า
ได้ยินเสียงเหมือนคนไอคนอาเจียนแล้วก็ได้ยินเสียงวีดเนี่ยค่ะ
เธอได้ยินแบบไหน อืม
เสียงวีบแบบว่าแก้วหูเนี่ยแบบต้องเอาโทรศัพท์ออกอะ
จากที่คุยกันปกตินะ ก็แค่นั้นเอง
แต่ว่าครั้งแรกที่บอกว่ามีเสียงไอที่มีเสมหะเนี่ย
เจ๊บอกว่าคุยเขาคุยมุมนี้ คุยมุมนี้แค่สองคนคือคุยทาง
ทางนี้กับเราเขาบอกไม่มีใครนะ
แล้วก็ตัวเขาไม่ได้ยินเสียงไออะไรทั้งนั้นแค่นั้นเอง
หนูก็เป่าห้อยชอบว่าชอบชอบด่าแล้วบอกว่า
มึงจะไออะไรกันนักหนาวะ อ่า ก็เลยบอกว่า
เสียงประมาณเสียงผู้ชายแหละ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
อันนี้ก็ต้องย้ำเลยนะคะซึ่งนายสุจิตพดุงทรัพย์เจ้าของอพาร์ทเมนต์
ก็บอกว่านายสมโพธิผู้ตายเนี่ยเขาอยู่ที่ห้องพักนี้มาสิบกว่าปีแล้วค่ะ
อยู่ตัวคนเดียวไม่ค่อยพูดจาสูงสิงกับใครเท่าไหร่
จากการชนะสูตรของเจ้าหน้าที่เนี่ยเบื้องต้นพบว่าน่าจะเป็นโรคประจำตัวนะคะ
แล้วตอนที่เกิดเหตุน่าจะพยายามออกมาขอความช่วยเหลือ
แต่ลื่นล้มหัวฟาดพื้นซะก่อนแล้วก็เลยเสียชีวิตค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องเงาดำที่ยืนข้างศพเนี่ยทางเจ้าของอพาร์ทเมนต์บอกว่า
ก็ไม่อยากให้คิดแบบนั้นนะเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
นายสมโพธิอะนับถือศาสนาอิสลามค่ะซึ่งถ้าเอาตามหลักความเชื่อของศาสนาอิสลามแล้วเลย
ก็คือว่าคนที่ตายไปแล้วเนี่ยเขาก็จากโลกนี้ไปเลยไม่มีการเหมือนกับว่า
เป็นวิญญาณเหร่ร่อนยังมีห่วงไปตามหาคนรู้จักหรืออะไรอย่างนี้
ถ้าตามความเชื่อของเขาเนี่ยไม่มีนะคะ
วิญญาณไม่มีครับไม่มีเพราะว่าเพราะว่าเขาคือศาสนาอิสลามนะครับ
เขาจะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ
ก็คือว่าเมื่อเมื่อคนตายไปแล้วก็เขาก็จะไปสู่ตามตามภพภูมิของเขานะครับ
แต่ว่าไม่มีวิญญาณเมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนที่ที่ที่เคลียร์กันจนถึงตีหนึ่งตีสอง
ก็ไม่มีลูกบ้านก็ไม่ไม่มีใครบอกว่ามีเรื่องอะไรพวกนั้น
ก็ หลังจากนี้ก็เดี๋ยว วันพรุ่งนี้มีนัดกับกับ พ่อพ่อผู้เสียชีวิตนะครับ
เขาเคลียร์ของออกก็ค่าเช่าค่าอะไรเราไม่ไม่เอาเราทำบุญหมดนะครับ
แล้วก็ให้เคลียร์ของออกพอหลังจากเคลียร์ของออกเราก็ renovate ห้องเราใหม่
เขาก็บอกว่าตั้งใจว่าจะทำบุญแบบศาสนาอิสลามอะค่ะ
แบบนั้นให้ด้วยก็เพื่อความสบายใจทั้งของตัวเขาแล้วก็ของลูกบ้านคนอื่นด้วย